สำหรับประเด็นแรกวันนี้ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องของอุบัติเหตุที่จังหวัดลำปางนะคะ
มีอุบัติเหตุรถกระบะขับฝ่าสายฝนทีนี้รถก็เลยเสียหลักหมุนแล้วก็พุ่งตกลงไปข้างทาง
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บไปห้าคนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจค่ะ

เรื่องต้นทราบว่ารถกระบะคันนี้ขับมาจากจังหวัดเชียงราย
มุ่งหน้าศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคห้า

แต่ระหว่างทางมีฝนตกลงมาอย่างหนัก

แล้วพุ่งชนเสาไฟฟ้าและตกลงข้างทาง
ส่วนที่จังหวัดตากเล่าหมุนจอนปิดประทึกวินาที
ส่วนที่จังหวัดตากกล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถบรรทุกชนรถจักรยานยนต์จนล้มลง แล้วทับศีรษะคนซ้อนจนเสียชีวิต
ใกล้กันพบศพนางสาวรสรินจางวางอายุ ยี่สิบ ปี
ชุดนักศึกษานอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพถูกรถทับศีรษะ
ส่วนนางเกษรินจางวางอายุ สี่สิบสอง ปีผู้เป็นแม่
และเป็นคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางเกษริน
ขี่รถจักรยานยนต์พาลูกสาวซ้อนท้ายกลับจากไปมอบตัว

และกำลังจะไปบ้านพักญาติในตัวเมืองแม่สอด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถบรรทุกเบียดจนเสียหลักล้ม
และลูกสาวกระเด็นศีรษะมุดเข้าไปใต้ท้องรถ
ถูกล้อหลังทับจนเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกดเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงชนกับรถบรรทุกหกล้อ
บนถนนสายกันทรลักษณ์อุบลราชธานี
ในพื้นที่บ้านหนองสามขาหมู่หกตะบนโนนค้ออำเภอโนนคูณ
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสมเดชจอกทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

และมีผู้โดยสารนั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บอีกสองคน
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งและมีฝนตกลงมา
รถพ่วงสิบแปดล้อกำลังมุ่งหน้าจังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนรถหกล้อคู่กรณีขับสวนทางมา
ก่อนจะเสียหลักข้ามเลนไปชนประสานงากับรถพ่วงอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถกระบะบริเวณแยกไฟแดงฟรีโซน
ถนนสุวรรณภูมิสายสองในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบลหนองปลืออำเภอบางพลี
ทำให้นายสุรศักดิ์เพ็งฉุยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
พนักงานคลังสินค้าแห่งหนึ่งคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตขาดที่
ก่อนเกิดเหตุนายสุรศักดิ์ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านพักย่านลาดกระบัง
เพื่อจะไปทำงานแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
พุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดติดไฟแดงจนทำให้เสียชีวิต